รวบรวมประเด็น แล้วก็ได้ไม่รบกวนเวลาของสภาและของเพื่อนสมาชิกมากจนเกินกว่าเหตุ ก็จะรวบรวม พูดทีเดียวจบ ก็ได้สรุปมาแล้ว
ก็คิดว่าคงไม่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติม ผมก็ได้ฟังมาตลอดนะครับ
ในส่วนของที่ผมต้องรับผิดชอบคือเรื่องของพลังงานนั้นเนี่ย
ขออนุญาตกลับเรียนว่าพอจะสรุปปัญหาที่ท่านสมาชิก ได้เป็นห่วงใยอยู่
ได้หลายเรื่องตรงนี้นะครับเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องของราคานะครับ
เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของกิจการและการให้บริการ
เรื่องที่สามเป็นเรื่องของการกำกับดูแลของภาครัฐ
เรื่องที่สี่เป็นเรื่องการให้สิทธิภาคเอกชนที่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรมหรือไม่
แล้วก็เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องของการ ให้บริการที่ไม่ทั่วถึงแล้วก็เป็นเรื่องของพลังงานทางเลือก
ผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับว่า
ในความเป็นจริงปัญหาเรื่องพลังงานของประเทศเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของแค่การดำรงชีพหรือว่าธุรกิจ
พลังงานมันจริงมันจริงแล้วมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศของรัฐ
รวมไปถึงปัจจุบันนี้เป็นเรื่องความมั่นคงของการดำรงชีพด้วย
แม้จะไม่ใช่ปัจจัยสี่แต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นในชีวิตของประชาชน
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานหรือการให้มีพลังงานที่เพียงพอ
ในราคาที่ถูกต้องเป็นธรรมและเหมาะสมเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่งรัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี
และตัวผมเองซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย
ให้ความสำคัญและเป็นห่วงเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นในประเด็นเรื่องที่หนึ่ง
คือเรื่องของราคาพลังงานเนี่ยทางรัฐบาลก็จะให้ความสำคัญและเร่งแก้ไขโดยเร่งด่วน
นะครับซึ่งในเรื่องการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีสองส่วน
ส่วนแรกก็คงเป็นเรื่องของระยะสั้นที่ต้องแก้ไขในเรื่องทันทีและเร่งด่วนที่
เท่าที่เราทำได้ภายใต้โครงสร้างปัจจุบัน แต่ว่าในระยะยาวคงจะต้องมาดูเรื่องโครงสร้าง
ของ ราคาพลังงานเหล่านี้ซึ่งรวมทั้งพลังงานทางด้านนี้คือทั้งน้ำมันและไฟฟ้า
นะครับว่าจะปรับปรุงยังไงเพื่อให้เกิดโครงสร้างในระยะยาวที่สามารถทำให้เกิดการการ
ให้มีที่เพียงพอและก็ในราคาที่เป็นธรรมและเหมาะสมกับประชาชน นะครับในส่วนของโครงสร้างตรงนี้ครับ
เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันจะมีทั้งโครงสร้างเรื่องของ การผลิต รวมไปถึงโครงสร้างด้านของการ
กำหนดราคาที่มาของวัตถุดิบที่นำมาใช้ผลิตทั้งสองส่วนทั้งพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน
ซึ่งตรงนี้คงจะต้องมาดูความเหมาะสมและให้สอดคล้องกับความเป็นจริงทั้งราคาและเรื่องของ
การให้บริการในส่วนของปัญหาในเรื่องของการกำกับดูแลด้านพลังงานนี่ก็เช่นเดียวกันครับ
ผมได้มีโอกาสได้ดูกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือการได้ดำเนินการอยู่ในส่วนหลายส่วนวันนี้
ก็คิดว่าคงจะต้องมาปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อให้การกำกับดูแลในเรื่องของพลังงานเนี่ยดีขึ้น
และที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับก็คือเรื่องของ ที่ท่านเป็นห่วงเรื่องของการให้บริการที่ไม่ทั่วถึง
ส่วนหนึ่งของการที่ให้บริการไม่ทั่วถึง ผมเองก็เคยได้รับการร้องเรียนในฐานะที่เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับ แล้วก็เคยทำงานในรัฐบาล
เพราะว่าโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล เพราะฉะนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตไฟฟ้าที่เป็นปัญหามากในต่างจังหวัดเนี่ย
เราจะเห็นว่าเราควรจะต้องส่งเสริมเรื่องพลังงานทางเลือกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางด้านของโซล่าหรือเรื่องของพลังน้ำในพื้นที่ที่สามารถทำได้
ซึ่งส่วนนี้ความเป็นจริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตไฟฟ้าอยู่แล้วในปัจจุบัน เพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนมากขึ้น ซึ่งรัฐบาลนี้ก็จะเข้าไปดูแลในส่วนนี้ ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยสามารถมีพลังงานไฟฟ้าใช้ได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับ
และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า เราจะพยายาม มุ่งเน้นเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจในอีกหลายเรื่องนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการผลิตรถ พลังงานไฟฟ้าการส่งเสริมอุตสาหกรรม อี วี ของรถยนต์แต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีผลกระทบในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าในขณะที่ประหยัดน้ำมันแต่มันมากินไฟมากขึ้น
ในส่วนนี้ก็คงจะต้องดูเรื่องการไฟฟ้าที่เป็นเขาเรียกว่าไฟฟ้าเสถียรนะครับเพื่อที่จะให้การบริการในส่วนนี้การกำหนดไฟฟ้าที่ต้องมีการผลิตกันขึ้นมาเนี่ยให้มีความเพียงพอกับการต้องการของพี่น้องประชาชน
แต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่ผมขออนุญาตท่านประธานกราบเรียนสั้นๆตรงนี้คือว่า ให้ท่านสมาชิกมั่นใจได้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนมากกว่าการทำธุรกิจด้านพลังงาน
เราจะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการบริการหรือการเข้าถึงพลังงานในราคาที่เป็นธรรมและเหมาะสมให้เร็วที่สุดและจะวางโครงสร้างของปัญหาของการกำหนดราคาต่างๆเหล่านี้ในระยะยาวให้เกิดเป็นมรรคผลกับพี่น้องประชาชนและกับประเทศ
เรียนสั้นๆครับท่านประธานครับในส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้สี่ห้าเรื่องที่ผมได้พยายามโน้ตไว้รวมไว้ครับขอบพระคุณครับ